ก็มาติดตามความเคลื่อนไหวภาคการเมืองไปพลางๆก่อนแล้วกัน

ไม่มีการเลื่อนไม่มีการอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ

นำสมาชิกพักรอปช.
ก็เดินคารวะแผ่นดินที่จังหวัดขอนแก่น
และยืนยันด้วยบอกว่าพักจะไม่เสนอชื่อใครเป็นนายก

ส่วนพักประชาธิปัตย์สรุปรายชื่อว่าที่ผู้สมัครสอสอแล้ว สามร้อยสี่สิบหก เขตนะคะ

ซึ่งบอกว่าน่าจะได้ข้อสรุปกลางเดือนนี้นี่แหละค่ะ
นายธนาชีรวินิตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาแถลงผลการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
เพื่อพิจารณาว่าที่ผู้สมัครสอสอในระบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะคะ
โดยบอกว่าที่ประชุมเนี่ยอนุมัติว่าที่ผู้สมัครไปแล้ว สามร้อยสี่สิบหก เขต
เหลือแค่สามจังหวัดสี่เขตเลือกตั้ง มีที่เพชรบูรณ์เลยแล้วก็หนองบัวลำพูนะคะ
ที่ต้องคัดสรรผู้สมัครให้เสร็จ เพราะมีปัญหาเรื่องของคุณสมบัติ แล้วก็การสลับเขตเลือกตั้งที่อาจจะมีความสับสน
เรื่องนี้ก็ได้มอบหมายให้รองหัวหน้าพักภาคอีสาน

แล้วก็นำกลับมาพิจารณาใหม่อีกครั้งแล้วค่ะ
ส่วนการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัคร สามร้อยห้าสิบ คน
คาดว่าจะเปิดตัวหลังมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งออกมาก่อน
เพราะวันนี้คนไทยยังมีความเป็นห่วงเรื่องพายุอยู่
ก็เลยยังไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองมากนัก
ขณะที่เรื่องว่าที่ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อ
วันนี้มีการนำเสนอในที่ประชุมเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ

ก็คาดว่าน่าจะพิจารณาได้เสร็จสิ้นอีกครั้ง
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิบสี่มกราคมนี้

บันผู้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทย
นำทีมเดินคารวะแผ่นดินที่จังหวัดขอนแก่น
พร้อมกับเปิดตัวผู้สมัครทั้งสิบเขต
คือนายสุเทพก็ยืนยันด้วยนะคะว่าพรรคจะไม่เสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ขอยืนหยัดชัดเจนในการทำงานของการเมืองที่เป็นการเมืองจริงๆ
โดยมีจุดยืนการทำงานเพื่อประเทศและประชาชน
แต่หากได้รับความไว้วางใจจนได้สสจำนวนมาก
จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยกันใหม่แล้วกันว่าจะต้องทำอย่างไรกันต่อไป
ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดตัว

ตอนนี้เขตมีการแบ่งใหม่หลายคนก็จะยังงงอยู่บ้าง
ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็ต้องเตรียมตัวกันให้พร้อม